ถ้าเห็นจ่าเฉยนะครับตามสี่แยก

ใช่จาไว้นะครับเขาบอกว่าแขวงการทางหลวงลำปาง
บอกว่าโบกมือโบกมือเลย ทำเก๋นะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
นี่นี่ครับจ่าไหวนะฮะ
คือไม่เฉยแล้วใช่ไหม อ่า ใช่
ถ้าเฉยนะครับเขาดังอยู่แล้วของจราจรไงตำรวจจราจร
อันนี้จ่าไหวนะครับเขาบอกว่าเป็นแขวงการทางหลวงนะครับผม
ช่วงนี้หากใครที่ใช้เส้นถนนเรียบคลองชลประธาน
ในตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง

ใครมาแต่งชุดแบบนี้แต่งชุดเจ้าหน้าที่ขนาดเท่าคนจริงนะครับ
ยืนบกมือให้สัญญาณรถที่ขับผ่านไปมาเป็นหุ่นครับ

ติดรูปเจ้าหน้าที่โบกมือด้วยกลไกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์
นี่ครับเขาเท่มาก
บอกว่าหุ่นนี้นำออกมาใช้งานวันแรกมีทั้งหมด

ที่เจ้าหน้าที่กำลังเรียกกันเล่นนะครับเรียก

โบกมือได้ทั้งวันไม่มีเหนือเช่นกัน

มาตั้งตอนแรกนะครับมีคนมองเห็นไกล
นึกว่าเป็นตำรวจขี่จักรยานยนต์หนีก็มีนะ

อันนี้หน้าคนจริงใช่หน้าคนจริง
ใบหน้าเขาบอกว่าหุ่นเนี่ยครับไม่รู้ว่าเป็นใคร

แต่ที่แน่ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ในนั้นแหละครับ
คืออาจจะเป็นตำรวจในพื้นที่นั่นแหละครับผม

มาทำเป็นแบบนี้ไงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นทำ
เป็นรูปการ์ตูนหรือรูปแบบสเก็ตขึ้นมา ไม่เชื่อ คนก็จะไม่เชื่อหรอก แต่ขับมา
ไกลนึกว่าตำรวจจริงๆนะก็มันไหวได้แต่มือมันแบบอย่างเงี้ย ไม่เฉยแล้วไง คนทำผิดกฎหมาย
แนวคิดนี้ก็โอเคนะฮะ ที่จริงก็สร้างทางเฉยๆนะครับ
เขาแบบว่าเขาปรับปรุงทางเส้นทางอะไรต่างปรับปรุงทาง
จะมีตัวนี้คนคุณเรียกว่า

คอยให้สัญญาณ ก็ให้โบกให้หลบเฉยแหละ